ผมขออนุญาตรายงานให้ ที่ประชุมได้รับทราบ ตามลำดับของแต่ละฉบับไปนะครับ
ขอเรียนว่าโดย เราถือหลักอย่างนี้นะครับ ตาม ในการพิจารณา รัฐธรรมนูญนั้น
อย่างที่สมาชิกได้รับทราบก็คือ กฎหมายกำหนดไว้ว่า
การออกเสียงลงคะแนนในวาระที่หนึ่งขั้นรับหลักการ
ให้ใช้วิธีเรียกชื่อและลงคะแนนโดยเปิดเผย และต้องมีคะแนนเสียงเห็นชอบด้วย
ในการแก้ไขเพิ่มเติมนั้นไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ซึ่งในจำนวนนี้ต้องมีสมาชิกวุฒิสภาเห็นชอบด้วย
ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภา
ขณะนี้สภามีจำนวนสมาชิก อยู่ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อยู่ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบสาม คนนะครับ
ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งคือ สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วุฒิสมาชิกหนึ่งในสามคือ แปดสิบสี่ ครับ
เรา ตัวเลขนี้ซะก่อนนะครับ
และเราจะได้เข้าใจว่ากฎหมายแต่ละฉบับนั้นผ่านหรือไม่ผ่านอย่างไรนะครับ
ผู้ตรวจรับคะแนนรายงานว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่หนึ่ง มติรับหลักการ สามร้อยสามสิบสี่ คะแนน
เป็นคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สามร้อยสามสิบ
คะแนนของวุฒิสมาชิกไม่มีนะครับเป็นศูนย์
เป็นผู้ลงคะแนนไม่รับหลักการ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คะแนน
เป็นคะแนนสอสอเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
เป็นคะแนนของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรเจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
เป็นคะแนนของวุฒิสมาชิกด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คะแนน
งดออกเสียง คะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เจ็ดสิบห้า คะแนน
คะแนนของวุฒิสมาชิก เก้าสิบแปด คะแนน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
ก็ตามแต่ว่าจำนวนของวุฒิสมาชิกนั้นไม่ถึงแปดสิบสี่นะครับ
รายละเอียดไม่รับหลักการ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ
เป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแปดเป็นของวุฒิสมาชิกหนึ่งร้อย
งดออกเสียง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ เป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เจ็ดสิบเก้า
เป็นของวุฒิสมาชิก เก้าสิบสอง เพราะฉะนั้นฉบับที่สองก็ไม่ผ่านรับหลักการนะครับ
เพราะว่าเสียงของสมาชิกวุฒิสภาไม่ถึง แปดสิบสี่ คือหนึ่งในสามครับ
ฉบับที่สาม ผลการลงคะแนนรับหลักการ สามร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนครับ
ก็เกินจาก สามร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นของคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เป็นคะแนนของวุฒิสมาชิก
ดังนั้น สมาชิกก็นึก ก็วินิจฉัยได้เลยนะครับว่าไม่ถึงแปดสิบสี่
มีคะแนนไม่รับหลักการ แปดสิบเก้า คะแนน
มีคะแนนงดออกเสียง สองร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนครับ
เพราะฉะนั้นฉบับที่สามก็ไม่ผ่านกระบวนการ รับหลักการนะครับ

ฉบับที่สี่ ผลการนับคะแนน รับหลักการ สี่ร้อยห้าสิบห้า คะแนนครับ
เป็นคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สี่ร้อยสี่สิบ คะแนน
เป็นของวุฒิสมาชิก สิบห้า คะแนน
ดังนั้นแม้คะแนนจะเกินกึ่งหนึ่งคือเกินสามร้อยหกสิบเจ็ดก็ตาม
แต่ว่าของวุฒิสมาชิกนั้นไม่ถึง แปดสิบสี่
มีคะแนนที่ไม่รับหลักการซึ่งไม่มีผลนะครับ
แต่ว่าเป็นคะแนนที่ควรจะทราบไม่รับ
หลักการ ร้อยเอ็ดคะแนนนะครับร้อยหนึ่งคะแนน
เป็นคะแนนงดออกเสียงหนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนครับผม
รับนูลฉบับที่ห้า ฉบับที่สี่ก็ไม่ผ่านนะครับ

ฉบับที่ห้า ผลการนับคะแนน รับหลักการ

ร สามร้อยยี่สิบหก คะแนน

หนึ่งคะแนน ดังนั้น

คะแนนไม่รับหลักการ

การ ฉบับที่หก
ผลการนับคะแนน รับ
หลักการ สี่ร้อยห้าสิบสี่ คะแนน
เป็นคะแนนของสมาชิกสภาผู้แทนรัศ
ดร สี่ร้อยสิบเก้า คะแนน

เพราะฉะนั้นแม้คะแนน

ก็ตามนะครับแต่ว่า
ของวุฒิสมาชิกไม่ถึง
สี่ ไม่รับ

เสียงหนึ่งร้อยหกสิบหกคะแนนอันนี้

ฉบับที่
ก็ไม่ผ่านนะครับ

เจ็ดนะครับ

นครับ ไม่ถึงแปด

นะครับ ไม่รับหลักการ

เสียงหนึ่งร้อยห้าสิบสองคะแนน
เพราะฉะนั้น ฉบับที่เจ็ดนี้

รับหลักการ
ร้อยหกสิบเก้า คะแนน เป็นคะแน

ไม่รับหลักการ

ครับ ร่างฉบับที่เก้า

ร้อยสิบห้าคะแนน เป็นคะแน

ดร สี่ร้อยคะแนน
เป็นของวุฒิสมาชิก สิบห้า คะแนน
น ไม่รับหลักการ
หนึ่งร้อยสองคะแนนงดออก
เสียง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คะแนน แม้จะ

ก็ตามแต่ว่าโดยที่คะแน

ฉบับที่สิบ

รับหลักการ

ร้อยเก้าสิบแปด คะแนน เป็นคะ
แนนของวุฒิสมาชิกสามสิบสาม
คะแนน ไม่รับหลักการ

หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนน

ก็ไม่ผ่านครับ ฉบับที่

แนน รับหลักการ สี่ร้อย
หกสิบเอ็ดคะแนน เป็นคะแน

ดร สี่ร้อยสี่สิบ คะแนน
เป็นคะแนนของวุฒิสมาชิก ยี่สิบเอ็ด
คะแนน ไม่รับหลักการ

ร้อยสี่สิบเก้าคะแนนดังนั้น

สามร้อยหกสิบเจ็ด แต่โดยที่

นรับหลักการ สี่ร้อยห้าสิบ
เจ็ดคะแนน เป็นคะแนน

ฎร สี่ร้อยเจ็ด คะแน

น ไม่รับหลักการ แปดสิบ

ของวุฒิสมาชิกนั้นไม่ถึง

การ ฉบับที่สิบสาม
ผลการนับคะแนน รับ
การ ห้าร้อยห้าสิบ
สองคะแนน เป็นคะแน

น ไม่รับหลักการ

สาม คะแนนเกิน
กึ่งหนึ่งและ ได้เสียง

หนึ่งในสาม ฉบับที่สาม

รับหลักการ กรรมการ

นะครับ ก็ ขอขอบ

แนนนะครับก็ทำหน้าที่

ด้วยความเห็นใจครับ
กระบวนการ ข้อผลก็

ทั้งหมด กฎหมายร่าง